คุณผู้ชมคะยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะยังไม่ได้มีการออกหมายจับด้วยนะคะ
เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คนแต่สิ่งที่คืบหน้าล่าสุดก็คือสิ่งที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
พบตรบอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งคล้ายเลยคล้ายกับคนในภาพจากกล้องวงจรปิดคนนี้ที่ก่อเหตุเลย
รูปร่างความสูงกระเป๋าที่ใช้ไปเจอที่หนองคายก็ต้องนำตัวจากหนองคายมาสอบปากคำที่ลบบุรี
แต่ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่านะก็ต้องนำตัวมาสอบปากคำก่อน
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมาประชุมติดตามความคืบหน้า
แล้วก็สอบปากคำผู้ชายคนนี้ด้วยตัวเองมีการควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้ว
แต่สุดท้ายมีการสั่งยกเลิกการประชุมของพบตรนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าก็ไม่ได้รู้เหตุผลแต่ก็ให้ชุดสืบสวนกลับกันเลย
ตำรวจก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเราเพิ่มเติมแต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
คือชุดสืบสวนเนี่ยได้คุมตัวชายต้องสงสัยคนหนึ่งมาสอบปากคำ
เป็นการสอบปากคำแบบลับในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีนี่แหละ
รายงานข่าวบอกว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ เป็นคนที่มีภาพในกล้องวงจรปิด ครับ
ไปดูลาดเหล่าก่อนเกิดเหตุซึ่งการสอบปากคำวันนี้
ตำรวจไม่ให้นักข่าวไปทำข่าวเลยนะคะ
นักข่าวก็เลยยิ่งสงสัยว่าผู้ชายคนนี้ มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้มากน้อยขนาดไหน
แล้วผู้ชายคนนี้ ใช่คนเดียวกันกับผู้ชายที่เป็นคนต้องสงสัย
หนองคายแล้วก็ควบคุมตัวมาลบบุรีหรือเปล่าหรือเป็นคนละคนกัน
เพราะผู้ชายคนนี้ไม่มีข้อมูลอะไรออกมาจากตำรวจเลย
แต่มีการคุมตัวมาสอบปากคำจริงแล้วตำรวจก็เปลี่ยนสถานที่ประชุมด้วยนะคะ
จากเดิมที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีเป็นศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรี
การประชุมก็มีการเอาสมุดตรวจของร้านทองที่เกิดเหตุมาในที่ประชุมเพื่อดูเบาะแส
ที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้คือตอนนี้นักข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มมาแค่นี้จริง
พลตำรวจรีนัทพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่า ส่งชุดทำงานไปสอบปากคำผู้ชายต้องสงสัยคนนี้เพิ่ม
ดีเอ็นเอเอาไว้เพื่อตรวจสอบเพื่อไปยืนยันกับ ดี เอ็น เอ ที่เก็บได้ในพื้นที่เกิดเหตุ
ตอนนี้รอผล รอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่ามันตรงกันหรือเปล่าค่ะ